คุณผู้ชมคะมิติใหม่การสอนหนังสือ
หรือการแนะแนวยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
ครูเปิดห้องพักในรีสอร์ทสองห้อง
ตั้งวงกงเล่ากับเด็กนักเรียน

นั่งดื่มเหล้ากันคารีสอร์ทสุดท้ายเนี่ยมีคนไปแจ้งนะคะ
ตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เจอครูกำลังนั่งคุมเป็นหัวหน้าแก๊งตั้งวงกงเหล้าช็อกยิ่งกว่าอีกอะค่ะ เออ งงเลยนะครับแบบนี้
ที่ตำรวจเป็นตำรวจสภนาเชือกกับชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอนาเชือกนะคะ
เข้าไปตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลขวาวไร่ ผู้ปกครองเขาร้องเรียนมาบอกว่าคุณตำรวจช่วยที
มีครูชวนลูกหลานของเขา ไปดื่มเหล้าในรีสอร์ท เปิดสองห้อง อืม ครับ
เจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องแรกพบครูก่อนเลยค่ะเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่กับเด็กนักเรียนหญิงสามคนนักเรียนชายสองคนทั้งหมดอยู่ในชุดนักเรียน
ในห้องมีขวดเบียร์ที่ดื่มไปแล้วพร้อมกับแกล้มด้วยมีการเปิดเพลงฟังสุนทรีเลยทีเดียว
ห้องที่สองเปิดเข้าไปนักเรียนชายสามคนนักเรียนหญิงหนึ่งคนเฉลี่ยแล้วอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ
นอกจากนี้พอตรวจสอบเข้าไปในมือถือของคุณครู คุณมันมีคลิปอนาจารอะเพียบเลยนะ
เป็นคลิปอนาจารย์ของเด็กผู้ชายกับชายที่มีอายุมากกว่า มือถือครูเดี๋ยวนะ อันนี้คือในมือถือของครูเหรอ

อยู่กรุงเทพไม่ได้เป็นคลิปที่บอกว่าถ่ายเดี๋ยวนั้นหรืออะไรยังไงเลย

ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ ไม่ คือผมอัดคลิปวิดีโอไว้แล้ว คือมาก่อนหน้านี้เพิ่งเข้ารีสอร์ทแต่ว่า ทุกครั้งเนี่ย คือมากินอยู่ที่อ่างไฟฟ้า เลี้ยงเหล้าเด็กครับแม่นครับ มากิน ก็คือหลังเลิกเรียน เขาเอิ้นผมมาผมก็มามื้อนี้เขาบอกว่า มันเกิดผมก็เลยมา ผมก็ บ่ฮู้คือกันมามันสิเป็นจั่งซี้แหมครับ อืม อืม ครับแล้วพาเขาเด็กน้อยเขารีสอร์ทจั่งใดหมายความว่าจั่งใด เข้าไปหยังเขา เปิดอยู่
ก็ครูบอกว่าก็ไม่รู้จะเป็นแบบนี้
แต่ครูก็ยอมรับว่าครูซื้อเหล้ามาให้เด็กอะ

ต่อให้รักเด็กแค่ไหน

แล้วเด็กทุกคนอยู่ในชุดนักเรียนเนี่ย
ไม่กลับบ้านแต่ว่ามานั่งตั้งวงกันอยู่ในรีสอร์ทแบบนี้
คือยังไงมันก็ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงอะนะคะ

ก็บอกก็หนูเห็นว่าครูชอบนัดเพื่อนไปดื่มเหล้าในรีสอร์ทอะค่ะ

พอเห็นครูนัดเพื่อนผู้ชายไปดื่มเหล้าอีกก็เลยโทรแจ้งฝ่ายปกครอง
ประสานตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เจอจริง
ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามกับเจ้าหน้าที่พม.
ก็เลยลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงจากผู้เสียหายแล้วก็เด็กทั้งเก้าคนนะคะ
เบื้องต้นแน่นอนผู้ใหญ่ยังไงคุณวุฒิภาวะมากกว่าคุณต้องรับเต็ม

ฐานยุยงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสมตามพรบคุ้มครองเด็ก
แต่ส่วนของกรณีเด็กเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสอดส่องดูแลกันด้วย
และตัวเด็กเองก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะ